นี้ให้นะฮะค่ะเรื่องที่มีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่
ระยองบอกว่าถูกมอมเบียนะแล้วก็หลอกเข้าโรงแรมไป
รุมโทรมนะครับแล้วก็ติดโรคมาด้วยเนี่ยนะฮะ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อย
ไล่ไปนะเอาที่มาของเรื่องก่อน
เมื่อวานนี้ผู้หญิงคนนี้ครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
สมมุติว่าเธอชื่อจันก็แล้วกันค่ะนะนางสาวจันเนี่ย
เธอบอกว่าเธอเป็นอดีตพนักงานเสิร์ฟร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับแฟนของเธอนะเป็นผู้ชายที่เธอคบอยู่ด้วยนะครับ
เธอบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
สักช่วงกลางเดือนนะตอนนั้นสักห้าโมงเย็นเธอกับแฟนของเธอ
อายุสี่สิบเจ็ดแฟนอายุห้าสิบสองสมมุติว่าชื่อในต้อนนะก็คบหากันอยู่นะ
ต้อนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่สถานศึกษาแห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ทำงานเป็นดีเจด้วยนั่งดื่มเบียร์กันอยู่ที่ห้องพักที่อำเภอบ้านค่าย
ดื่มเบียร์หมดไปหกขวด ต้นก็โทรศัพท์เรียกเพื่อนที่ทำงานที่เดียวกัน
คืออู๊ดนะอายุห้าสิบเก้าบอกให้ซื้อเบียร์มาดื่มกันต่อ นะ ค่ะ
อู๊ดก็ซื้อเบียร์มานั่งดื่มด้วย จากนั้นในต้อนเนี่ยพยายามลวนลามเธอต่อหน้าเพื่อน
แต่เธอไม่ยอมเธอก็ลุกเข้าไปห้องน้ำนะไปนั่งสงบสติอารมณ์ อ่า
จนหนึ่งทุ่มนะในอู๊ดบอกขอตัวกลับก่อน นะเธอก็อยู่ต่อกับต้อน
แล้วในต้อนเนี่ยเธอบอกว่าต้อนก็ชวนเธอบอกว่าไปโรงแรมกันดีกว่า
อยู่ห่างจากห้องพักสักแค่สามร้อยเมตรบอกว่าอยากจะอยู่ด้วยกันที่โรงแรม
อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้ตามคำกล่าวอ้างของเธอที่บอกกับตำรวจนะ
เธอก็ไปทีนี้พอไปถึงโรงแรมแห่งนั้นเนี่ยเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บ
เอ้า อู๊ดบอกที่กลับก่อนเนี่ย อู๊ดรออยู่ในโรงแรม นอนถอดเสื้อผ้า
เกงในตัวเดียวรออยู่ในห้องเธอบอกเธอไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้น
เธอก็อยู่ในอาการมึนเมาด้วยเธอก็ไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้
แต่ก็ถูกในต้อนเนี่ยเข้ามาจับเธอถอดเสื้อผ้าพาขึ้นไปบนเตียง
แล้วในต้อนกับในอู๊ดก็ร่วมกันรุมโทรมข่มขืนเธอ
โดยไม่สวมถุงยางอนามัยนะแล้วในต้อนก็ใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ่ายคลิปเอาไว้ข่มขู่ด้วยเธอบอกว่าตอนนั้นเธอก็ขัดขืนไม่ได้
เพราะว่าเธอก็เมาหนักด้วยค่ะนะฮะหลังจากก่อเหตุเสร็จ
ต้อนให้เงินเธอไว้หนึ่งหมื่นบาทแล้วก็บอกว่าห้ามบอกใคร
เพราะว่าถ่ายคลิปเอาไว้ ผ่านไปสองเดือนเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางเดือนกันยานะ
นี่เธอก็บอกเนี่ยหลักฐานตามร่างกายเธอเนี่ยเห็นไหมเธอติดโรคหนองในนะโรคทางเพศอะ
มีตุ่มขึ้นที่อวัยวเพศตามลำตัวนะมีลักษณะตามอาการของโรค
มีกลิ่นเหม็นที่ช่องคลอดอย่างรุนแรงเธอก็โทรไปบอกในต้อน
คำตอบที่ได้มาคือในต้อนบอกว่าอ๋อพี่ขอโทษนะพี่ลืมบอกว่าอู๊ดเพื่อนพี่เนี่ย
มันเป็นโรคหนองในอยู่ นี่ฮะเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ ค่ะ
เธอบอกอ้าวถ้างั้นก็ต้องจ่ายเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลให้เธอ
หลังจากที่ตอนนั้นจ่ายมาแล้วหมื่นนึงแต่ต้องมีค่ารักษาพยาบาลตรงนี้ด้วย
แต่ในต้อนกลับเงียบหายไปเธอเลยตัดสินใจมาแจ้งความนะ
เธอบอกว่าที่คบกันเนี่ยก็รู้แหละว่าต้อนเนี่ยมีภรรยาแล้ว
แต่พอไปคบกันเนี่ยแล้วก็ถูกกระทำแบบนี้ตำรวจก็สอบปากคำนะฮะ
วันนี้ส่งตัวไปพบแพทย์ให้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับ
แต่ว่าไม่เจอเชื้ออะไรแล้วนะฮะแต่เธอบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนกันยายน ใช่ค่ะ
ก็จะไม่ทิ้งหนูถ้าสิ้นบุญพ่อแม่
บ้านหลังนี้พี่จะแบ่งไปสามล็อกจะเปิดไปปลูกบ้านพร้อมเปิดร้านขายของให้หนู จะดูแลหนู ว่าหนูเป็นคนทำให้พี่
แล้วตอนนี้เขาหยิบยื่นความช่วยเหลืออะไรให้ไหม
ที่ว่าหนูเสนอไปหมื่นนึงแล้วเขาบอกว่าเขาจ่ายที่แรกห้าพันก่อนอีกห้าพันเดี๋ยวเขาขอเมียเขาค่ะ

ใช่ค่ะเพราะหนูบอกเขาหนูโทรไปบอกเมียเขาค่ะว่าหนูติดเชื้อ
หนูบอกค่ะเพราะว่าหนูก็บอกว่าหนูยอมรับว่าหนูเป็นเมียน้อย

ปากคำตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือติดต่อเขาไม่ได้แล้ว ใช่เขาบอก
หนูค่ะเขาบอกยาตอนนี้อย่าให้ใครเห็นมันน่าอาย
ต้องกินทีละห้าเม็ด อืมแล้วดีขึ้นไหมฮะหลังจากกิน
ไม่ค่ะ หนูแย่ลงกว่าเก่า เขาบอกว่าทำไมพี่ไม่เป็นหนูไม่รู้

น้อย แล้วพี่มารุมหนูสองคนเอาเชือก
ติดสองคน

จะให้นู่นให้นี่หายกันหมด เปล่าหนูเดินเข้าไปนั่งเก้าอี้ค่ะ ค่ะ มันจะมีเก้าอี้ อ๋อไปนั่งเก้าอี้ อ๋อ อืมอืมเอาเราไม่วิ่งออกมา

ไม่ต้องการจะดำเนินคดีกับทั้งคู่นะ
แต่อยากให้รับผิดชอบเยียวยาเรื่องของค่าเสียหายนะคะ
ทีมข่าวไปสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นจากนางจันทร์ค่ะ
เธอโชว์ร่องรอยตามร่างกายทั้งผื่นแดงสะเก็ดแผลต่าง

แล้วยังเอาแชทไลน์มาให้ดูบอกว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะ
นายต้อนบอกให้เธอแชทไปหานายอู๊ดอีก
แล้วให้มามีเพศสัมพันธ์กันเหมือนเดิมเพราะมีรสนิยมแนวนี้
แล้วสัญญาว่าจะให้เงินกับเธอด้วย
แบ่งที่ดินให้และจะดูแลกันตลอดไปนะฮะ
ทีนี้ นางจันทร์ด้วยความรักแล้วก็เชื่อว่านายต้อนจะทำตามที่พูด
ก็เลยทำตามโดยที่ทั้งคู่ก็กลับมามีเพศสัมพันธ์กัน
ไม่ได้มีการใส่ถุงยางอนามัยกันอีก
หลังจากเกิดเหตุเมื่อกลางเดือนกันยาตุลามาเจอกันอีก

ที่เขาให้ติดูนะฮะแชทข้อความต่างเนี่ย
ใช่ พอมีเพศสัมพันธ์กันแล้วนะคะ
นายต้อนให้เงินเธอมาห้าร้อยบาท
เธอก็เลยต่อว่าไปเอาเท่ากับว่าหลอกเธอนี่หลอกเธอมาขายตัวเนี่ย
ทำแบบนี้เธอบอกว่าเธอรู้สึกไม่ดีนะคะ

บอกกับนายต้นบอกว่าไม่อยากอยู่ที่ห้องเช่านี่แหละ
พอรู้สึกไม่ดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนนั้นเธอเริ่มมีอาการหนองใน
สุดท้ายนายต้อนก็ยอมรับสารภาพบอกว่าเคยเป็นหนองใน

เดี๋ยวจะให้เงินเธอหนึ่งหมื่นบาทให้จบเรื่องทุกอย่าง
และ ให้ไปหายามารักษาตัว
ตกลงนำเงินไปจ่ายค่าห้องแล้วก็ย้ายออกจากห้องนั้นทันทีค่ะ
แต่ว่าตามร่างกายของเธอตอนนี้นะ
มีตุ่มแล้วก็มีรอยช้ำขึ้นอีก

ก็เลยอยากให้ช่วยเยียวยาด้วยจำนวนเงินหนึ่งแสนบาท

แต่ตอนนี้ไม่มีใครที่จะรับผิดชอบ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะติดต่อใครได้อีกเลยนะคะ

ก็คือนายต้อนเนี่ยทักแชทมาบอกดังแล้ว

ย้ำว่าไม่ได้สมยอมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
เพราะเธอทำไม่ได้เต็มใจนะคะ

นางจันทร์บอกว่าถูกพาไปรุมโทรมนะฮะ
แล้วไม่เคยมีใครแบบลักษณะร้องขอความช่วยเหลืออะไรด้วย ใช่
ก็เลยถามไปนะฮะถามไปทางฝั่งในต้อนบ้างนะครับ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามหาเบอร์โทรมานะครับ ค่ะ
สุดท้ายนะครับปลายสายเนี่ยในต้อนไม่ได้รับแต่ว่าภรรยาในต้อนรับ ใช่
ซึ่งเขาก็ปฏิเสธนะฮะภรรยาในต้อนเนี่ยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เป็นไปตามที่นางจันเนี่ยอ้างเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
กำลังปรึกษาทนายความแล้วก็ญาติญาติอยู่เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะติดต่อกลับติอีกทีนึง
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องอาการแม่สามีที่เห็นข่าวแล้วก็ถึงขั้นเป็นลม นะแล้วก็ปรึกษาทนายความอยู่นะฮะ
เรื่องนี้เราก็พยายามตรวจสอบทั้งสองฝ่ายนะครับ